เมื่อกี้ค่ะข่าวมีเท่านี้เมื่อกี้เขาส่งมาว่าคุณปากแดงเท่าดิฉัน
วันนี้นะชอบเอาแบบลิปสติกสีแดงมาทาปาก

เหรอค่าเทอมมายูดีแล้วเดี๋ยวเธอก็ไปอังกฤษแล้วนี่

ก็ใช่ไงคนเรามันจะตายก็อาจจะตายอะเธอ

ผู้ก่อเหตุตัวจริงสงสารเขียนจดหมายเนี่ยขอรับผิดด้วยนี่นะฮะ ถ้าตอนนี้ผู้หญิงอยากกินนางเยอะ ตอนหนุ่มๆมันได้มันแบบยุยๆตอนนี้มันหล่อ
มีชะนีอยากกินเธอมากเลยอะ ไม่เอาใช่ผมพูดไปแล้วว่าอย่าทำ อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ ไปแล้ว ผมไม่แล้วผมเป็นคนดีแล้วเรื่องผู้หญิงผู้หญิงอย่ามายุ่ง เพราะนางบอกเขาจะเป็น
กับผม กระเทยกินได้ไหม ไม่มี สมมติวันหนึ่งเธอโดนเธอเคยเป็นสามีไก่วรายุทธเหรอ อุ้ยไม่เคย
เธอเคยเป็นเมียพี่ไก่วรายุทธหรือเปล่า อ๋อลืมไปเอา มายูเขาดูอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเขาคิดว่าผมไปเป็นกงเป็นเกย์ โอเคเดี๋ยวเด็กมันโตแล้วเดี๋ยวมันด่าฉันเอาเดี๋ยวแม่เขาด่าเอาไปเชิญกัน เออเดี๋ยว
เป็นเป็นเพื่อนสาวเป็นเพื่อนสาว

ทุกคนต้องเรียกว่าพี่มด ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง